สวัสดีค่ะ ไทยรัฐมาแล้วนะคะจะเจอกับเราสองสาวค่ะ สวัสดีค่ะ
ขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ อัปเดตข่าวบันเทิงกันหน่อยจ้า ใช่ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกก็หมอยาท่าฉลงนั่นแหละค่ะละครดังหลังข่าวนะ
หลายคนติดตามกันอยู่แล้วก็บอกว่าเปิดตัวมาเนี่ย
สวยสดงดงามเลยทีเดียวแบบเหมือนปูพรมแดงมาเลยนะคะสำหรับมาริโอเมาเลอร์นั่นเองกับละครเรื่องนี้
แต่ท้ายที่สุดตอนจบเขาบอกแหม่ดันมาตกม้าตายซะอย่างนั้น
ละครยืดย้วยไม่สนุกเอาซะเลยนะคะคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะ
งานนี้ค่ะพระเอกของเรื่องอย่างมาริโอเมาเลอร์จะจุกถึงขั้นที่ต้องกลับบ้านไปต้มยากินหรือเปล่านะคะ
รวมไปถึงวันเกิดหวานใจจันจิ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้
มาริโอจะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้หรือเปล่าไปฟังหนุ่มโอ้กันหน่อยจ้า
ส่วนใหญ่คนจะมาสงสัยบอกว่าสรุปเนี่ยลูกทองเอกเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ตอนแรกเขาบอกหลอกเขาไม่ได้ตั้งหนึ่งเบรกเราเราก็เต็มที่แล้ว

มันมันเป็นการจบแบบว่าแบบสนุกสนุกมากกว่าครับ
เพราะว่าเรามันไม่ได้ซีเรียสอะไร
เพราะว่าเรื่องทุกอย่างมันก็คลี่คลายไปแล้วอะไรเงี้ย ครับ วันเกิดจันจิค่ะ ยี่สิบเก้านี้ก็มีบ้างครับแต่ก็ไม่บอกฮะ ต้องเก็บไว้ก่อน ชดเชยให้ด้วยไหมครับว่าวันวาเลนไทน์แบบไม่ได้พาเขาไปไหน ก็อาจจะมีบ้างครับ เขามีบ่นไหมคะว่าอยากได้อะไร ไม่มีจ้ะ เรียบง่ายก็ยังไม่ได้มีพิเศษขนาดนั้นอะไรเงี้ยยังไม่มีฮะแต่ก็อาจจะมีแบบไปทานข้าวอะไรเงี้ยครับ ยี่สิบเก้า มีนาที่จะถึงนี้นะคะสาวจันจิอายุ